ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งที่
ชาวบ้านเขาก็วิพากษ์วิจารณ์
เพราะว่าต้องไปช่วยเด็กคนหนึ่งอายุสี่เดือนนะฮะ
สี่เดือนนะครับเป็นทารกเพศชาย ค่ะ
ถูกปล่อยทิ้งไว้ในบ้านคนเดียว
เพราะแม่ออกไปทำงานข้างนอก

คลานไปคลานมาดิ้นไปดิ้นมาเล่นไปเล่นมาหรือยังไม่รู้
สายไฟหม้อหุงข้าวรัดคอลูกอะ โอ้
ชาวบ้านได้ยินเสียงเด็กร้องก็เลยมาดูฮะ
ช่วยกันไว้ได้ทัน ไม่อย่างนั้นป่านนี้ตายไปแล้ว อืม ค่ะ
แต่แม่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ขนาดนั้นนะ
มันมีความจำเป็นจริงนะที่ต้องออกไปเนี่ย
แล้วก็ฝากลูกฝากหลานไว้เรียบร้อยแล้วขอความเป็นธรรมหน่อย
ค่ะเพราะว่าคนก็ตำหนิแม่ด้วยไง
ว่าทำไมทิ้งลูกแค่สี่เดือนเอาไว้เพียงลำพังอะไรแบบนี้
ต่อให้ต้องทำมาหากินก็ต้องไปฝากใครที่ไหนอะไรยังไงให้ดีกว่านี้ไหม
เดี๋ยวลองฟังแม่นะครับแต่ว่าดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสพสเม็ดจังหวัดชนบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านว่ามีเด็กคนหนึ่งเป็นเด็กทารกเพศชายุสี่เดือน
ถูกสายไฟฟ้ารัดอยู่ที่บ้านต้องไปช่วยกันออกมา
เป็นบ้านเช่าไม่มีเลขที่ในพื้นที่หมู่สองตะบนห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปถึงก็อยู่ในอ้อมกอดของชาวบ้านที่เขาช่วยเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องดังออกมา
ก็ไปดูพบว่าสายไฟหม้อหุงข้าวมันรัดคอเด็กพันคอเด็กอยู่
แต่เด็กน้อยก็รอดมาได้นะครับ
หลังจากนั้นแม่ก็รู้ข่าวก็มารับตัวลูกไปนะ
แต่ก็บอกว่าต้องปล่อยลูกอยู่บ้านลำพัง
เพราะตัวเองต้องไปทำงานหาเงินลูกสี่เดือน
แต่ว่าตัวเองต้องออกไปทำงานหาเงินก็ต้องปล่อยลูกไว้ที่บ้านนี่แหละ
แม่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยต้องไปคุยหน่อย

ตามจนเจอนะครับแม่ของเด็กคนนี้นะครับ
แม่บอกว่าลูกเขาก็อายุสี่เดือนนะครับ
ที่มีคำถามว่าทิ้งลูกไว้แบบนี้ได้ยังไงนะครับ

แม่ก็เล่าด้วยความคับแค้นใจอัดอั้นใจนะ
บอกว่าเสียใจมากที่ตกเป็นข่าวถูกต่อว่าต่อขานแบบนี้
ว่าลูกถูกสายไฟฟ้ารัดคอปล่อยทิ้งไว้คนเดียวมันไม่เป็นความจริง
ยอมรับว่าเสียความรู้สึกมากกับการถูกกล่าวหาว่าทิ้งลูก
เรื่องที่เกิดขึ้นเธอมองว่าถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า
เพราะตัวเธอเองตอนนี้ค้างค่าเช่าบ้านอยู่

แล้วก็บอกว่าความจริงแล้วมันมาจากความจำเป็น
วันที่เกิดเหตุเธอต้องไปเอาเงินจากเพื่อนเอามาซื้อข้าวซื้อนมให้ลูกกิน
ก็ต้องรีบไปตอนลูกหลับ
ไม่ใช่ว่าทิ้งลูกไปทุกวันเพราะว่าต้องออกไปทำงานหาเงิน
แล้วก็ปล่อยลูกไว้คนเดียวทุกวันอย่างนั้นไม่ใช่
ลูกหลับรีบออกไปเพื่อจะไปเอาเงินจากเพื่อนมาซื้อนมซื้อข้าวให้ลูกกิน
ก่อนจะไปก็ไปบอกยายคนหนึ่งไว้แล้วนะ ว่าฝากดูลูกหน่อย
ถ้าเกิดลูกหนูร้องเอาขวดนมใส่ปากให้ลูกหนูหน่อยนะแล้วหนูก็ออกไป
เธอบอกว่าเธอไม่ได้ออกไปหาเงินหางานอะไรขนาดนั้นนะครับ
คือก็ไม่มีกินนี่แหละนะเพราะว่าสามีติดคุก
แต่ยังไงเธอก็ต้องทำงานหาเงินแต่เธอก็รักลูกอะ
แต่มันก็ไม่รู้จะทำยังไงบางครั้งก็ต้องออกไปบ้างไม่ใช่ว่าทิ้งไปทั้งวัน
ต้องหาเงินมาจุนเจือชีวิตสองคนแม่ลูกไม่มีใครมาช่วย
แต่ก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเธอก็ขอบคุณทุกคน
ที่เป็นห่วงแล้วคนที่มาช่วยลูกเธอจนปลอดภัย
เชือกรัดคอลูกได้ไหม หนูถามแค่เนี้ยคนเป็น
เป็นแม่คนอะแล้วมาทำอย่างนั้นได้

ทำไมเขาต้องมีเจตนาแบบนั้นอะอ้าวก็เขาแบบอย่าแกล้งไง
พอพอเราจะเริ่มมีมีตังค์

ครึ่ง ไม่เอาอยากเอาเต็มเต็มเต็มเมื่อวาน
มาทวงอีกแล้วจะเอาทั้งหมดเลยสี่เดือนคุณจะมันนานที่ไหนอะพี่
เธอบอกว่าทิ้งลูกไว้ลำพังจริงลูกสี่เดือน
แต่ไม่ได้ในสภาพที่ชาวบ้านมาเจอแล้วสายไฟรัดคอพันคอ อ่าก็เธอบอกว่าอย่างนี้นะครับ

คุณลุงคนหนึ่งเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนั้น

แหละ บอกว่ายืนยันเลยนะว่าเห็นสายไฟรัดคอเด็กอยู่จริงๆตอนที่มามาช่วยกันเนี่ยนะ ก็ ค่ะ
สงสารเด็กแหละแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีใครคิดมา
กลั่นแกล้งอะไรทั้งสิ้นตามที่แม่เด็กบอก
ร้อง ร้อง เออเหมือนจะเหมือนจะหายใจไม่ออก เหมือนถูกรัด
เพราะมันคล้องกับคอไว้
แต่ผมไม่ทราบว่า เด็กจะพันเองหรือว่าแม่เขาผมก็ไม่ทราบ
ส่งเสียงร้องชาวบ้านเขาไปช่วยเขาบอกเขากลัวแม่เขาด่า
แล้วผมก็ประสานงานเขาบอกว่าแม่เขาติดยา
ขอให้หน่วยงานทุกหน่วยเอาเด็กไปเลี้ยงเถอะ
เพราะอยู่ไปเด็กมันไม่รอดแน่
คือเขาก็ลือกันว่าแม่เด็กติดยาเสพติดหรือเปล่า
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับเด็กไปดูแลดีกว่าไหมอะไรแบบนี้
แต่ฟังจากการพูดการให้สัมภาษณ์ของแม่เด็กแล้วก็
ยอมรับว่าเป็นห่วงนะคือเจ้าหน้าที่ช่วยลูกแล้ว
อาจจะต้องมาช่วยดูชีวิตความเป็นอยู่นับจากนี้ไปหน่อยนะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้าน
ที่เขาได้ยินเสียงเด็กร้องอะค่ะ นางสาวสมฤทัย ครับ
แจ้งไทยส่งอายุสี่สิบสามบอกว่าเขาได้ยินเสียงเด็กร้อง
ไม่กล้าเข้าไปดูก็เลยเรียกเพื่อนบ้านคนอื่นให้มาช่วยดู
สุดท้ายเห็นเลยว่าเด็กทารกกำลังร้องไห้

เพื่อนบ้านทุกคนนะก็พูดตรงกันเลยว่าคือสงสารเด็กอะ
อยากให้เด็กได้รับการดูแลที่ดีกว่านี้
ตำรวจสพเสม็ดก็เลยประสานพมจังหวัดนะคะ
นำเด็กไปดูแลก่อน
เพราะว่าเด็กยังอายุน้อยมากจริงแค่สี่เดือนเอง
นะคะจำเป็นต้องดูแลอย่างใกล้ชิดน่ะ
ก็ถ้าแม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่ามีความพร้อมที่จะดูแลลูกจริงเนี่ย
พมจังหวัดเขาก็พร้อมที่จะคืนให้แม่ไปดูแลอยู่แล้ว
เพราะว่าแม่ลูกต้องอยู่ด้วยกันให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด
แต่ถ้ายังไม่พร้อมแบบนี้ให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาดูแลไปก่อนดีกว่า
ถูกต้องที่สุดเลยแบบนี้นะครับ